ก็ได้อะ
โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำแต่ฝนจะ

นั่นก็ยังวางใจไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะมีน้ำท่วมตามมา
ส่วนสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้ค่ะจากการคาดการณ์เราตรวจสอบพบว่า
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ
มีฟ้าหลวนในตอนกลางวันด้วยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนเช่นเดียวกัน
มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่เน้นตกทางตะวันออกของภาคนะคะ
ทะเลคลื่นสูงหนึ่งเมตรค่ะภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่ง
ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร สภาพอากาศเย็นๆ ไม่ร้อนมากค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

บางพื้นที่มีฟ้าหลัวเหมือนฝนจะตกแต่อากาศร้อนอบอ้าวไม่มีฝนค่ะ There will be less rain during summer. Temperature will keep rising across the country, but southern area should still be aware of a severe condition that may cause overflow and flash flood.